เมื่อวานนี้ค่ะทางรัฐบาลเคนย่านั้นก็ได้จัดพิธีเผางาช้าง
ซึ่งเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยนะคะ
เพื่อเป็นการต่อต้านการฆ่าช้างเอางาและการลักลอบค้าสัตว์ป่านะคะ
ขณะเดียวกันก็ต้องการสื่อสารให้ทั่วโลกตระหนักถึงคุณค่าของช้างกันด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ นี่คือภาพของไฟที่ลุกไหม้งาช้างและนอแรดรวม หนึ่งร้อยหกจุดสามห้า ตัน ที่ถูกทางการเคนยาเผาทำลายที่อุทยานแห่งชาติไนโรบี โดยใน
การเผาทำลายงาช้างครั้งนี้นับเป็นการเผาทำลายครั้งใหญ่ที่สุดในโลก
โดยจากการประเมินคร่าวๆของผู้เชี่ยวชาญ
การได้มาซึ่งงาช้างหนึ่งตัน
ต้องสูญเสียชีวิตของช้างไปอย่างน้อย หนึ่งร้อย ตัว
ซึ่งหมายความว่างาช้าง หนึ่งร้อยห้า ตันที่ทางการเคนยาเผาทำลายครั้งนี้ มาจากชีวิตช้างถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ตัวเลยทีเดียว ปัญหาการฆ่าช้างเอางาเป็นปัจจัยสำคัญที่
เหลืออยู่แค่ สามหมื่นห้าพัน ตัวในปัจจุบัน
และยังเป็นทางผ่านของการลักลอบขนงาช้าง
จากประเทศอื่นๆในแอฟริกาไปยังตลาดในเอเชีย

กลับเข้าสู่ตลาดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
ในการเผาทำลายงาช้างและนอแร็ดครั้งนี้
รัฐบาลเคนย่ายังต้องการส่งสารให้ประชาคมโลก
ร่วมกันตระหนักค่ะว่างาช้างและนอแร็ดนั้น
จะมีคุณค่าเมื่อมันอยู่บนตัวของช้างที่มีชีวิตเท่านั้นค่ะ
รายงานระบุว่างาช้างและนอแร็ดที่ถูกเผาทำลายครั้งนี้
อาจมีมูลค่ามากกว่า สามพัน ล้านบาทในตลาดมืด
ขณะที่ก่อนการจุดไฟเผาทำลาย
การเผาทำลายครั้งนี้เป็นการสงสารว่า

และชีวิตของช้างแอฟริกาต้องได้รับการปกป้องคุ้มครอง
โดยย้ำว่าธุรกิจการค้างาช้าง
หมายถึงความตายของช้างแอฟริกาและการสูญเสียมรดกทางธรรมชาติที่สำคัญ
ก่อนหน้าที่จะมีพิธีเผาทำลาย
หรือคุณค่าที่มากกว่าของการมีชีวิตอยู่
เพื่อสร้างความตระหนักร่วมกันถึงคุณค่าของชีวิตสัตว์ป่า
ที่มากกว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจของพวกมันเมื่อถูกฆ่าเพื่อนำมาเป็นสินค้า
อย่างไรก็ตามมีความเห็นจากนักอนุรักษ์บางกลุ่ม
ที่คัดค้านการเผาทำลายงาช้างและนอแร็ดของเคนย่า
เนื่องจากมองว่านี่จะยิ่งเป็นการเพิ่มความต้องการงาช้างและนอแรดในตลาด
อาจทำให้พวกมันถูกล่าเอางามมากยิ่งขึ้น
พิธีเผาทำลายงาช้างครั้งใหญ่ของเคนยาครั้งนี้
มีขึ้นในขณะที่หลายประเทศในแอฟริกา
กำลังเผชิญปัญหาการฆ่าช้างเอางา
แต่ละปีมีช้างแอฟริกาถูกฆ่าเอางาไม่ต่ำกว่า สามหมื่น ตัว
เพื่อสนองความต้องการตลาดในเอเชีย
ซึ่งก็รวมถึงไทยที่เป็นทั้งทางผ่านและปลายทางตลาดค้างาช้าง
สถานการณ์นี้สร้างความกังวลว่าหากปล่อยให้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ
ช้างแอฟริกาอาจสูญพันธุ์ไปได้ในอีกไม่กี่สิบปีข้างหน้า
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

เป็นภาพของการเตรียมเผางาช้างจำนวนมากนะคะ
ก็เป็นการสื่อสารให้ประชาคมโลกรู้นะครับ
ย้ำกันอีกครั้งว่างาช้างจะมีคุณค่า
ก็เมื่ออยู่ที่ตัวช้างหรือว่าการเผาทำลายครั้งนี้
คืนจิตวิญญาณของเขากลับสู่การที่เขานั้นถูกทำลายไป
ถูกฆ่าไปแล้วเพื่อเอางานเนี่ยนะครับ